ดาราสุดหล่อบ้าพลังกันหน่อยดีกว่า

ต๊อกสุปกรณ์นะปีนี้ห้าสิบแล้ว

อายุห้าสิบแต่ยังหล่อเฟี้ยวแหมเปรี้ยวอย่างกับเพิ่งเข้าวงการนะฮะ นี่บอก

ล่าสุดค่ะพี่ต๊อกได้โดดมาร่วมโปรเจกต์หนังร่วมทุนสร้างกับอังกฤษนะ

น้องคิมเบอร์รี่น้องนิชาแอนแอนชิลีสก๊อตแคมิน

งานนี้ค่ะพี่ต๊อกห้าสิบปีแล้ว

นอกจากจะทำประกันอุบัติเหตุจากการแสดงไว้แล้วพี่แกบอกว่า

ก็ไปซ้อมมวยฝึกฝนป้องกันตัวเองเพิ่มเติมด้วย

เฟฟแขนเซฟขาหน่อยเข้าฉากบู้หลายเรื่องค่ะ

แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือมีเรื่องราวกับชีวิตเกิดขึ้น
ก็เหมือนกับว่าเป็นคนพิการ

ตอนนี้ก็เกี่ยวกับพวกนี่แหละฮะขาพวกเข่าอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ไม่ได้เป็นคนที่ เป็นคนที่ต่อยเองนะครับ
แต่ทั้งสามคนนี้บอกได้เลยว่าเหนื่อยแน่ๆ โปรเจกต์หนังต่างประเทศตอนนี้ก็จะมี
มะลิแล้วก็จะมี มือปราบกระทะรั่วฮะ อ่าเป็นไงผลงานโกอินเตอร์ก็รอเสิร์ฟอยู่นะฮะ
ฉันชอบนะต้องทำประกันเซฟแขนเซฟขาไว้ เดี๋ยวหลังหักไงโอ้โห
เพราะว่าเขามีฉากบงฉากบูไงทำไว้ก่อนดีแล้วปลอดภัย ใช่ค่ะ
เต็มที่ทุกผลงานนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ต๊อกด้วยนะคะคุณผู้ชม